อาจจะมีคนเดินทางกลับมาทำงานเยอะที่สุด

เพราะฉะนั้นอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นห่วง
เนื่องจากว่ารถติดอาจจะมีคนขับไม่ถูก

อาจจะทำให้คุณผู้ชมหงุดหงิดแล้วก็กลายเป็นเรื่องบานปลายด้วย

จากจะต้องเตรียมสภาพรถเตรียมสภาพร่างกายแล้ว
ต้องเตรียมสภาพสุขภาพจิตด้วยนะคะ

อธิบดีกรมสุขภาพจิตฝากเตือนผู้ขับขี่
ที่ต้องเดินทางกลับจากภูมิลำเนาแล้วก็กลับจากการท่องเที่ยว
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้ใช้สติไม่วอกแวก
แล้วก็จัดการกับอารมณ์หงุดหงิดขณะขับรถให้ได้
จากว่าในการเดินทางต้องใช้ระยะเวลานานหลายชั่วโมง
อาจจะมีสิ่งร้าวสิ่งกระตุ้นอารมณ์

เช่นเจอรถติดเช่นถูกขับปาดแซงหน้า
ซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้ขับขี่บันดาลโทษะ
กลายเป็นปัญหาบานปลายได้
ขณะเดียวกันก็ควรปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วย
ขับรถด้วยความระมัดระวังหรือหยุดพักรถเป็นระยะ

ถ้าเกิดว่าบางจุดก็จะมีการบริการนวดผ่อนคลาย
หน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยนะคะ
นี้คุณผู้ชมสามารถขอรับคำแนะนำวิธีการผ่อนคลาย
หรือว่าคลายเครียดได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามสองสาม หนึ่งสามสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นอกจากนี้นะคะอธิบดีกรมสุขภาพจิตยังแนะนำประชาชนที่เดินทางกลับ
บอกว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
เพื่อร่างกายจะได้ไม่อ่อนเพลียจากการสนุกสนานในช่วงเทศกาลปีใหม่

หลีกเลี่ยงการดื่มสุราเพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็จะทำให้เกิดผลเสียกับร่างกาย
ส่วนเรื่องความเชื่อผิดที่ว่าดื่มสุราแล้วจะทำให้ร่างกายอบอุ่นนั้น
เรื่องนี้อธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกว่าไม่เป็นความจริงควรหลีกเลี่ยงค่ะ